เซนเตอร์นะคะ นี่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย เราอยู่คนเดียวเลย ค่ะ ฮัลโหลรู้สึก ไงบ้าง เป็นพรีเซนเตอร์ เอางานในวันนี้หน่อยมิ้น ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลย ก็ร่วมยินดีกับพี่จูนกับพี่เปิ้ลด้วยนะคะ เปิดตัวลิปซองจูจูเน่เชื่อพี่ไม่มีหลุดนะคะ ก็เป็นลิปสติกที่เอ่อพกพาเป็นซองพกพาง่ายราคาน่ารัก แล้วก็ที่สำคัญก็คือติดทนนาน ได้ลองใช้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ชอบค่ะชอบทุกสีเลยจะบอกว่ามีเจ็ดสีแล้วก็เจ็ดสไตล์ในแต่ละวันก็คือเปลี่ยนไปได้ในทุกๆวันเลยค่ะ
เพลงน่ารักมากค่ะแล้วก็วันถ่ายทำก็เปิดเพลงนี้จนแบบติดหูมากเป็นเพลงที่ติดหู
เป็นพี่ส้มร้องค่ะ

ก็ อ๋อเหรอก็เป็นกำลังใจให้พี่เปิ้ลค่ะ ถ้ามีของปลอมแสดงว่าของเราดังติดหูค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องอุดหนุนของแท้ของจริงเท่านั้นนะคะ
หาซื้อง่ายได้ได้ที่เซเว่นได้เลยค่ะ ดีมากๆ ดีจริงๆ เอาวันเกิด Happy Birthday
มีความสุขมากค่ะ เห็นว่าพี่ถาทำเค้กให้เองเลยเซอร์ไพรส์ไหมคะน้องมิ้น เซอร์ไพรส์ค่ะ แล้วกินได้ไหมคะเค้กนั้น

เป็นผลัด เซอร์ไพรส์ไหมคะเพราะเขาตั้งใจมาก ก็เซอร์ไพรส์แหละค่ะก็
ดีใจเขาก็ทำเอง

เพื่อนๆรวมตัวกันเซอร์ไพรส์แล้วเราไม่ไอ้นี่กลับมาก็แบบว่าเพื่อนๆมากันเยอะเลยที่นู่น ใช่ก็ก็
ดีใจค่ะก็คือ

มามาอยู่รวมกัน น้องใหม่บอกว่าวันนั้นคือไม่เคยเห็นมิ้นร้องไห้มาก่อน ปกติเป็นคนร้องไห้ยาก แต่ เออ

หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปอะไรอย่างเงี้ยคือ เซอร์ไพร เซอร์ไพรส์ไม่ได้ใช่ไหม

นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็งงไม่

เปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจว่าตอนร้องไห้ว่าเขาขอแต่งงาน
แล้วนะ ไม่ใช่ คือตกใจอะค่ะเพราะ
ปกติเขาเป็นคนที่ไม่เคย

ไม่ได้เจอเขานานมากอะไรอย่างนี้

ไม่หนูไม่ได้กินหมด

ก็เขาก็เห็นว่าเรามีครบทุกอย่างแล้วเขาก็เห็นว่าอันนี้เหมือนแบบ

แล้วเขาก็เปิดใช้ก่อนเลย แบบถ่ายถ่าย ใช่เติมตั้งแต่เริ่มทำเค้กเริ่มแบบ เริ่มทำเค้กเริ่มมาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย เป็นคนเจิมเป็นคนเจิม
เขาก็ถ่ายไว้หมดเดี๋ยวจะลงในคลิปยูทูปให้ดูอีกทีนึงกำลังตัดต่ออยู่
ปีนี้

ขวบค่ะ

ก็แบบไม่เชื่อเบญจเพสแต่พอแบบเจอเหตุการณ์หลายอย่างแบบก็แบบเออมันก็เหมือน
แบบก็น่ากลัวเหมือนกัน เป็นเจเพศที่หก
ตั้งแต่ยี่สิบห้าก็คือแบบตกมาด้วยเรื่องงานอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม ข่าวเลยเนาะ ล่าสุด นางเอกกินข่าว ชวนแต่งงานเพราะว่าพี่จะแต่งงานก่อนหมายถึงว่าทางฝั่งผู้ชาย ต้องรอ

เฮ้ยแกแต่งงานไม่บอกโกรธแล้วนะอะไรอย่างนี้
เออเราก็แบบยัง
ไม่ใช่เรายังไม่อยู่วัยที่จะคุยกันเรื่องนี้ด้วยซ้ำ

ก่อน

ได้ยินข่าวบ้างไหมคะว่าแมทก็เพื่อนเรา

เรื่องของเขามินว่าไปถามเขาดีกว่าเพราะว่าแบบ
อยู่ตรงนี้มันอาจจะดูเหมือนใกล้ชิดได้เจอกัน

ไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวกันเลย

จับจิบปะถะกินข้าวอะไรอย่างนี้

เออ

จริงสองคู่มีโอกาสได้เจอกันบ้างยังคะ

เจอกันทั้งคู่ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ

ไม่เคยได้ร่วมแบบแฮงเอาท

หรือได้เจอกันแบบจังๆเลยค่ะ แสดงว่ายังไม่เคยเจอกันที่โบนันซ่าเลย เคยเจอที่โบนันซ่า
แบบไม่ได้แบบ เออแบบขับรถกอล์ฟผ่านแล้วเขาก็แบบอ้าวอยู่นี่เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่มิ้นไปมิ้นก็จะอยู่กับ

งงมากงงแบบงงมาก

ยังไม่คิดว่าเป็นตัวเองเลยเพราะว่าแบบ

จริงๆมีถามพี่ภูผาไหมว่าเอออะไรยังไง ไม่เอาตรงๆตลกมากมินส่งข่าวนี้ให้พี่ผา

แล้วมี่ก็บอกว่าแล้วพี่ผาไปอ่านคอมเมนต์
เขาก็บอกว่าเออเนี่ยคนคิดว่าเป็นเราอะ
นางก็ยังงง เยอะมาก อันนี้คือเพื่อนส่งมาให้เยอะไหม

ได้เตรียมตัวหนูบอกไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ แล้วก็ยังไม่ใช่

เป็นใบสาระแนไปแล้ว
ไม่ค่ะให้พี่มิวไปก่อนค่ะเราจะไม่แซงหน้า
แม่ชิลค่ะแต่คุณพ่อไม่รู้

เขาก็ไม่ค่อยอ่านข่าวเขาจะอ่านข่าวแบบดีเลช้ากว่านี้
ก็ไม่รู้ว่าพ่อเห็นหรือยังเพราะยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ

แหวนอะไรอะ เดี๋ยวเป็นประเด็น ข้างซ้ายที่ต้องคิดแล้วนะ
มินจากกล้องพี่นะ อายุ นี่เขาไปดูก่อนไหม แล้วสาระแหน่มันคืออะไรวะ ใบสะระแหน่ไงชื่อภาษาไทยไงใบมิ้น พี่เอาไปมิ้น ใช่ไงใบสะระแหน่
ไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นสถานที่สุดท้ายของเมืองและเป็นสถานที่สุดท้ายของอัศวินธรรมชาติ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้ นี้ละมุมนี้ก็ได้เอาเขาแป๊บเดี๋ยวติดตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูก็จะ
ขอบคุณ
อันนี้ก็เป็นสถานที่สุดท้ายของเมืองและเป็นสถานที่สุดท้ายของอัศวินธรรมชาติ
สถานที่สุดท้ายของเมืองและเป็นสถานที่สุดท้ายของอัศวินธรรมชาติ